คุณผู้ชมครับในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้เนี่ย
จะมีเทคนิคอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ซุปเปอร์ฮีโร่สายหวานขายน้ำอ้อยคันสด
ขายแบบธรรมดาโลกมันไม่จำ
สองหนุ่มไอเดียเก๋แต่งชุดเท่ๆเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ซะเลย
เดินขายน้ำอ้อยที่ปลูกเองคันเอง
ขายให้กับผู้ที่สัญจรได้ดื่มแก้กระหาย
สไปเดอร์แมนคือคุณประสงค์บุตรดา
ส่วนซุปเปอร์แมนคือคุณวัชรกรสาหลอด
คุณจะได้เจอทั้งสองฮีโร่ได้ในช่วงบ่ายถึงเย็น
บริเวณสี่แยกบ้านโปร่งสะดาวถนนสายสามห้าเก้าสะแก้วตัดใหม่
พื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มายืนร้องเรียกรถที่จอดติดไฟแดงให้มาซื้อน้ำอ้อยขันสดแบบนี้นี่แหละครับ
ราคาขายก็น่ารักอยู่ที่ขวดละยี่สิบบาทสามขวดห้าสิบบาทเท่านั้น
จากพิษโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยเลยทำให้ยอดขายตก
แต่พอเปลี่ยนชุดมาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นแหละครับแม่ก็ช่วยเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น
แถมยังสร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับผู้คนบนท้องถนนได้อย่างดีอีกด้วยล่ะครับ
ต่อกันที่อีกหนึ่งเทคนิคการขายที่สร้างรายได้งามกับการแต่งชุดไทยขายขนมไดฟูกุ
ที่เห็นแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มขนาดนี้เนี่ย
ราะคุณพรเกษมภัยละอกับน้องสาวเป็นอดีตลิเกและนักแสดงโชว์ชาวกำแพงเพชร
ที่ผันตัวมาขายขนมตามตลาดนัดสร้างรูปแบบให้ตัวเองหลังเจอพิษโควิด สิบเก้า เล่นงาน
คุณพรเกษมซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวจึงหันมาลงทุนขายขนมไดฟูกุ
ในรูปแบบที่สอดคล้องกับชื่อร้านนั่นก็คือขายไปร้องเพลงไป
พร้อมกับให้น้องสาวมาแต่งชุดที่ตนเนี่ยเคยใช้ในการแสดงโชว์พร้อมทั้งไลฟ์สดไปด้วย
เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า
สำหรับขนมไดฟูกุของทางร้านเป็นขนมที่ปั้นใหม่สดทุกวัน
โดยได้ทดลองทำสูตรมามากมายจนได้ขนมไดฟูกุที่อร่อยกลมกล่อม
แป้งเนี่ยนุ่มไส้ก็เยอะอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โดยมีให้เลือกหลากหลายถึงสิบสามไส้ เช่นเผือกสตอเบอรี่มันม่วงใบเตย
ทุเรียนไข่เค็มเป็นต้นขายในราคาลูกละสิบห้าบาทหรือเจ็ดลูกหนึ่งร้อยบาท
ใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้ตามตลาดนัดในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
หรือเฟซบุ๊กมนต์เสียงเพลงไดฟูกุนะครับ